นะคะแล้วมีจำเลยสิบเก้าคนหนึ่งในนั้นคือคุณพิงกี้สวิกานางเอกชื่อดัง
แล้วก็มีคุณแม่ด้วยถูกดำเนินคดี
แต่ว่าตอนนี้ก็คือไปที่ศาลแล้วศาลท่านไม่ให้ประกันตัว

คือทั้งหมดเนี่ยปฏิเสธข้อหา ใช่ค่ะ
สารท่านนัดเจอเพื่อสืบพยานเพื่อดำเนินการอีกทีหนึ่งยี่สิบหกกันยายน
ทีนี้จำเลยสิบเก้าคนนะคะพี่อุ๋ย ทุกคนเหมือนกันหมดเลยค่ะไม่ได้ประกันตัว

จนกว่าจะถึงยี่สิบหกกันยายนหรือยี่สิบเก้ากันยายนนี่แหละ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะยื่นเรื่องอีกทีค่ะยื่นเรื่องการประกันอีกทีนึงนะคะ ครับ
คือพนักงานอายการสำนักอายการคดีพิเศษสี่ยื่นฟ้อง
นายกิติเชษชัยเดชหรือชื่อเดิมคือสรายุทธชัยเดช
เป็นจำเลยที่หนึ่งพี่ ชายของคุณพิงกี้ ครับ
แล้วก็มีคุณพิงกี้มีคุณแม่แล้วมีคนอื่นอีกมีดาราคนอื่นด้วยนะคะ
คือรวมแล้วทั้งหมดในสิบเก้าคนความผิดฐานโดยทุจริตโดยหลอกลวง
ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนและร่วมกันช่อกง
คำฟ้องก็ระบุพฤติการในลักษณะที่ว่าจำเลยกับพวกรวมสิบเก้าคนเนี่ยค่ะ
มีเจตนาทุจริตหลอกลวง
จำเลยทั้ง สิบเก้า คนมีทั้งนักแสดง นักร้องคนในวงการบันเทิง
คนในวงการไฮโซ คนที่มีชื่อในประเทศ
คือมีคุณพิงกี้ที่เป็นนักแสดงใช่ไหมคะเป็นจำเลยที่สอง
แล้วก็มีจำเลยที่หกอะค่ะนายทันศิวัฒน์ฉันธานุกูล
จำเลยที่สิบเจ็ดด้วยนะคะที่เป็นคนในวงการบันเทิงนายกะสมะกลปราณีต
นั้นก็จะเป็นนักธุรกิจเป็นคนในวงการไฮโซอะไรแบบนี้ค่ะ
เหยื่อ เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คนเขาหลงเชื่อมูลค่าความเสียหาย สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ผู้สื่อข่าวบอกว่าคือก่อนหน้านี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษได้ยื่นฟ้องจำเลยบางส่วนไปแล้ว
วันนี้ยื่นฟ้องเพิ่มอีกเก้ารวมพิงกี้กับคุณแม่
ดังนั้นวันนี้จำเลยในคดีนี้ที่ถูกคุมขังรวมแล้ว สิบเก้า คน
สารประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลขดำ
สอบคำให้การจำเลยทุกคนแล้วนะคะทุกคนปฏิเสธนะคะแล้วก็ขอสู้คดี
สารนัดคู่ความตรวจพยานหลักฐานยี่สิบหกกันยายนนี้เก้าโมงเช้า

ค่ะ วันนี้เราได้คุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
ก็บอกว่าคือถึงแม้ว่าวันนี้จำเลยสิบเก้าคนถูกคุมขัง ไม่ได้ประกันตัว
แต่เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะคะสามารถยื่นประกันได้ยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลจะให้ประกันหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่านอกจากสิบเก้าจำเลยนี้แล้วยังมีคนที่น่าเป็นห่วงอีก

นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ไม่ได้บอกชื่อมาแต่บอกว่าต้องลุ้นว่าจะโดนด้วยไหม

ใช่ใช่พี่อุ๋ยเดี๋ยวฟังเสียงทนายรณรงค์ค่ะ ก็ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมอันนั้นน่ะ สมัยก่อนเนี่ยคนหมดเนื้อหมดตัวกันน่ะไปเผาพริกเผาเกลือหน้า ดี เอส ไอ กันวันนี้คงแสบแล้วใช่ไหมล่ะที่ไม่ได้ประกัน คุณโบใบไม้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูซิว่าได้ไปมากได้ไปน้อยถ้าได้ไปไม่เยอะถ้าคุณแม่พิงกี้เนี่ยไม่น่ารอดหรอกครับ
แต่ผมรู้ว่าทั้งคู่มีส่วนแบ่งรายได้จากยอดคนลงทุนด้วย
เพราะงั้นเนี่ยมันปฏิเสธความรับผิดชอบค่อนข้างยาก
ถ้าคุณเป็นนักลงทุนปกติเนี่ยเขาขาดทุนคุณก็ต้องขาดทุนด้วย
อันนี้คุณมีแต่บวกกับบวกมีแต่กำไรกับกำไรมันแปลกมันแปลก
เป็นกำลังใจให้เหยื่อทุกคนครับแม้จะรอมาหลายปี
แต่อย่างน้อยก็ยังได้เห็นว่าคนที่กระทำความผิดต้องถูกลงโทษ

ต้องดูว่ากรณีคนในวงการบันเทิงที่ตกไปเป็นจำเลยด้วยเนี่ยค่ะ
เป็นในลักษณะที่ว่าแค่รับเงินค่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
หรือมีส่วนร่วมในเรื่องของส่วนแบ่งรายได้จากการลงทุนของผู้เสียหาย ครับ
ตอนนั้นทนายรณรงค์เนี่ยไปช่วยเหลือทางคดี
กับทางบรรดาที่เขาบอกว่าเขาตกเป็นเหยื่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ
ใช่ค่ะ โอ้โห ทีนี้ค่ะ
ให้ปปงมูลค่ากว่าสองร้อยสามสิบล้านบาท อืม
มีทรัพย์สินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายการ นี่ค่ะ รถหรูรถซิ่งเนี่ยค่ะรถสิบสี่คันนะคะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสิบสองแปลงป้ายทะเบียนรถสวยเก้าหมายเลข
โกคาร์ดสิบเอ็ดคันชุดอุปกรณ์ออกกำลังกายห้าสิบสี่ชุด
มีทองมีเครื่องประดับมีนาฬิกาและทรัพย์สินอื่น

ว่าก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเฉลี่ยทรัพย์สิน
เพื่อเยียวยาให้กับผู้เสียหายที่ถูกหลอกตามขั้นตอนของปปง.
แต่อันนี้มูลค่าทรัพย์สินมัน สองร้อยสามสิบ ล้านบาท
ความเสียหายมัน สองพันสี่ร้อย กว่าล้านนะคะ
แต่อันนี้เป็นหนึ่งในสิบเก้าคนใช่ไหม

ถ้าคดีไปถึงขั้นตอนการยึดมาได้แล้วเฉลี่ยทรัพย์สินได้เนี่ย